ดูเรื่องที่เมื่อวานเราเล่าไปหน่อยนะคะ
สำหรับนักเรียนมห้าโรงเรียนดังในจังหวัดชายนาฏที่บอกว่า
จะเข้าไปส่งงานแต่ว่าครูฝ่ายปกครองไม่ให้เข้าไป
ถามกันไปถามกันมาเริ่มมีปากเสียงกันนิดหน่อย
แล้วครูเข้ามาตบที่กกหูแล้วก็ชกเข้าไปที่หน้าอกของเธอด้วย

ตอนนี้ทางโรงเรียนมีการตั้งกรรมการสอบครูคนนี้แล้วนะคะ
แล้วก็ย้ายหน้าที่ให้พ้นฝ่ายปกครองด้วย
ก็ยอมรับค่ะว่ารู้เหมือนกันว่านิสัยส่วนตัวของครูคนนี้เนี่ยใจร้อน
ก็อย่างที่บอกไปจากกรณีที่น้องเขาไปโพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะ
เป็นภาพรอยช้ำบนหน้าอกค่ะ
เฟซบุ๊คใช้ชื่อว่าอีฟนิรุชา
ก็ระบุบอกว่าถูกครูฝ่ายปกครองทำร้ายร่างกายด้วยการตบที่กกหู
แล้วก็ต่อยที่หน้าอกอีกหลายครั้งจนบาดเจ็บ
แจ้งความกับตำรวจแล้วเรียบร้อยเพื่อจะให้ดำเนินคดี
สำหรับความคืบหน้าก็คือตอนนี้น้องนักเรียนหญิงชั้นม ห้า ที่เป็นผู้เสียหาย
พร้อมกับผู้ปกครองเนี่ยเดินทางเข้าไปพบนายถวันตันธีรพงศ์
อำนวยการโรงเรียนสอบถามความคืบหน้าในการตั้งกรรมการสอบ
เอาผิดคุณครูฝ่ายปกครองที่ก่อเหตุคนนี้
ผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยคุณครูเรียบร้อยแล้ว
จะรู้ผลภายในสามสิบวันค่ะแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอม
ก็เลยยังไม่มีการดำเนินการใดแต่ในเทอมการศึกษาหน้า
โรงเรียนจะปรับย้ายคุณครูคนนี้ให้พ้นจากฝ่ายปกครอง
ให้ไปทำหน้าที่ด้านอื่นแทนเพราะว่าเท่าที่รู้มาเนี่ย
พอรู้อยู่เหมือนกันว่านิสัยส่วนตัวของคุณครูเป็นคนใจร้อน
มักจะลงโทษนักเรียนอย่างรุนแรงค่ะ จากนั้นผู้ปกครองก็พาน้องนักเรียนหญิง
ผู้เสียหายไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี
ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองชัยนาธโดยบอกว่าจะดำเนินคดีตามกฎหมาย
ให้ถึงที่สุดค่ะเพื่อไม่ให้คุณครูคนนี้ไปทำร้ายนักเรียนคนอื่นอีก
ด้านครูฝ่ายปกครองคู่กรณีออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะคะ
บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ยืนยันไม่ได้ทำร้ายร่างกายลูกศิษย์ค่ะ
ก็บอกว่าก็ยังมองนักเรียนทุกคนเป็นลูกศิษย์เหมือนเดิมค่ะ